ซึ่งเป็นตำรวจที่อุดรธานี
จะมีการขึ้นชกกันจริงเหรอ?
จริงเขาบอกนะว่าผมเนี่ยไม่ได้เกลียดตำรวจไม่ได้มีปมอะไรกับตำรวจ
แต่ทุกครั้งที่ผมมาพูดเนี่ยผมคำนึงถึงความถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าเห็นตำรวจทำผิดผมก็บอกอันไหนทำดีผมก็ชม
เขาอยากให้ปฏิรูปตำรวจมานานแล้วนะฮะ
จะพูดถึงเรื่องของตำรวจมาโดยตลอดนะครับ
ที่มาที่ไปของการที่เขามีปมไหมหรือว่าไม่มี
ไม่หรอก จริงเหรอคือเขาเคยเล่าเรื่องประวัติของเขานะ
ผมก็ฟังจากเขานี่แหละจากการให้สัมภาษณ์ในสื่อต่าง
บอกว่าตอนเขาอยู่ต่างประเทศเขาเห็นตำรวจ
ตำรวจต่างประเทศเป็นมิตรกับประชาชน
ส่วนตัวเขาเองขับรถเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้อยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ถูกตำรวจเรียกบ่อย
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเถียงกับตำรวจทุกครั้งที่เขาถูกเรียก
ใช่เพราะว่าอย่างช่วงสักสัปดาห์ก่อน
ก็มีการไลฟ์เรื่องของการตั้งด่านของตำรวจไง
คือเขาไลฟ์ตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งด่าน
เรื่องว่าเดี๋ยวนี้ทำไมเด็กถึงด่าตำรวจจัง
เดี๋ยวนี้ทำไมประชาชนถึงด่าตำรวจจัง
และล่าสุดทำไมประชาชนถึงชกตำรวจจัง
จนเป็นที่มาของการไลฟ์ของมาร์คพิษบู
พากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจล่าสุดนี้
จนกระทั่งน่าจะมีตำรวจของขึ้นแหละของขึ้นนะฮะ
ก็เลยโพสต์กลับไปบอกมาร์คพิษบู
ถ้าคุณอยากจะมาชกกับตำรวจมาชกกับผมนี่

นี่แหละแรมโก้เขาโพสต์เป็นรูปคุณมาร์ค
แคปจากสำนักข่าวสำนักหนึ่งไง
แล้วมันมีข้อความที่ขึ้นอยู่ว่าชกแง่งเลย

และตำรวจรายนี้ก็คือพันธุ์ตำรวจโทปัตตวีก้อนวิมล
เป็นรองภูมิกับการป้องกันปราบปรามสพหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
นายตำรวจมือปราบฉายาแรมโก้

เป็นครูสอนยุทธวิธีให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ

เพราะว่าในโลกโซเชียลก็บอกโอ้โหมาร์ค
คุณท้ากับตำรวจตำรวจท้ากับคุณแบบนี้เลยนะฮะ
รองแรมโก้เปิดเผยว่าที่ตัวเองท้ามาร์คชก
จากก่อนหน้านี้เห็นมาร์คได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
ธรรมนองที่ว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนทำไมกล้าที่จะต่อยตำรวจ
ผมเองเห็นการไลฟ์ของมาร์คพิษบูผมก็อดรนทนไม่ไหวเหมือนกัน
ผมจึงท้ามาร์คพิษบูขึ้นชกกับผมสิ
แต่การชกต้องมีกติกาต้องมีกฎ
ต้องมีการจัดเวทีตามกติกาการชกแบบกีฬาเลยนะครับ
โดยต้องนำเงินรายได้ไปพัฒนาโรงพัก
นำเงินไปใช้ประโยชน์รวมทั้งสร้างสนามยิงปืนที่กำลังดำเนินการอยู่
เอาไหมล่ะมาร์คถ้าจะมาชกชกกับผมนี่เดี๋ยวเอาเงินไปทำบุญทำกุศลกัน
ใช่เพราะว่ารองแรมโก้เขาระบุไงบอกว่าจัดรายการการกุศลหน่อยครับ
ทีนี้มีการโพสต์บอกด้วยนะบอกว่าจะใส่เครื่องแบบตำรวจขึ้นชก
เออนะฮะฟังเสียงของรองแกรมโก้หน่อยฮะ
ก็ก่อนหน้าครับก็คือผมไปไปดูในเฟสไปเห็นในเฟสครับ
ก็เห็นพี่มาร์คเนี่ยไลฟ์สดนะครับเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ย
มาตีตำรวจนะครับตีที่ด่านตีอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็มีความรู้สึกว่าคือถ้าจะให้ไปตีกันที่ด่านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับว่า หรือว่าถ้าพี่มาร์คมีปมอยากจะตีตำรวจมากๆเนี่ย มันไปทำที่ที่ด่านไม่ได้
ไม่มีตำรวจที่ไหนเขาทำได้เพราะว่าเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ม้าเขาอยากจะต่อยจริงเนี่ยผมก็เลยมีความคิดว่าน่าจะจัดเป็นกีฬา
นะครับมาชก กันมีกติกาที่มันเป็นสากล แล้วก็ จัดให้มันเป็นการกุศลเลย

ตำรวจก็บอกว่าปมมาจากการที่ม้าเขาไลฟ์
เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจในช่วงนี้เหลือเกินนะครับ
ทีนี้ก็มาชกกันเลยแล้วเขาก็ตอบ
คือพิษบูโซนนะฮะโดยระบุข้อความไปว่า
คุณท้าถูกคนและไอ้น้องผมยินดีรับคำท้าครับ

คุณท้าถูกคนและไอ้น้องผมยินดีรับคำท้าครับ
เพราะว่าตำรวจเรียกมาร์คว่าพี่พี่มาร์คนะฮะ
โดยมาร์คพิษบูประธานชมรมมิตรภาพพิษบู
โพสต์ข้อความกับรูปภาพผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่แหละครับ
พิษบูโซนระบุว่ายินดีรับคำท้าของรองแรมโก้
คุณท้าถูกคนและไอ้น้องผมรับคำท้าครับ

และได้ขอให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ช่วยดำเนินการให้ตามประสงค์นะครับ

เขาก็โพสต์ในเฟสของเขาบอกว่า
เช้านี้ตื่นขึ้นมาได้รับข้อความส่วนตัวจากนายตำรวจคนหนึ่ง
ส่งข้อความมาท้าชกผม
และมีการโพสต์ประกาศลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย

ผมก็คงไม่ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือ
โอกาสที่ประชาชนธรรมดาอย่างผม
จะได้ชกกับตำรวจสวมเครื่องแบบเต็มยศ
มันคงไม่เกิดขึ้นง่าย
และถ้าผมไม่รับคำท้าก็คงจะโดนดูถูกเหยียดหยาม
จากประชาชนที่ได้เห็นโพสต์นี้เป็นแน่
แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่เครื่องแบบที่คุณสวมอยู่
ผมจะไม่ใช้เท้าในการต่อสู้

แต่สำหรับคุณผมให้ใช้อาวุธได้ทุกชนิดเลย
และในฐานะที่ผมน่าจะอายุมากกว่าคุณอย่างน้อยสิบปี

ผมคงไม่ต้องแบกน้ำหนักตัวมากจนเกินไป
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
โปรดช่วยดำเนินการให้ตามประสงค์
โอ้โห พอมีการท้ากันไปตอบรับกันมาแบบนี้

คนในโลกโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ

หากมีการขึ้นชกจริงมันก็คงจะไม่เหมาะสมนะ
ในส่วนของตำรวจที่อ้างว่าจะใส่เครื่องแบบขึ้นชกเนี่ย
เครื่องแบบตำรวจเป็นชุดที่มีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรี
และถ้าบอกว่าหากชกกันจริงเพื่อกิจกรรมการกุศล

แต่ก็ขอให้จัดแบบถูกต้อง
ไม่ต้องเอาเครื่องแบบตำรวจมาเกี่ยว

พอเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วยังจะชกกับคุณมาร์คอยู่ไหม
คือรองโก้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วองค์กรเสียหาย

ยกเว้นถ้าเกิดจะทำอย่างมีกติกา
อย่างที่บอกไงการกุศลเอาเงินเข้าโรงพัก
หรือว่าเอาเงินไปมูลนิธิของพี่มาร์คก็ได้นะ

เขาบอกว่าตำรวจทุกคนทำงานด้วยใจ

ตำรวจดีก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกด้วยปกติเขาเป็นแฟนคลับของพี่มาร์คอยู่แล้ว
ตอนส่งข้อความไปเขาก็ยังเรียกพี่ดีอยู่เลย

จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับตำรวจไม่ได้โกรธนะ
แต่เรื่องนี้ก็ถึงหูทางด้านของ
ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเหมือนกันนะครับ ค่ะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ก็บอกว่าเรื่องการโพสต์ข้อความท้าชกมวยนี้

เป็นไปได้ว่าทั้งสองอาจจะขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามเห็นควรว่าควรให้ต้นสังกัดของตำรวจที่โพสต์ข้อความเนี่ย
เรียกมาหน่อยซิมาคุยมาสอบถาม

จะผิดกฎหมายไหมอันนี้ รองโฆษกบอกว่ายังตอบไม่ได้
เพราะว่าจะต้องพิจารณารายละเอียดก่อน
ว่าเข้าองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายหรือไม่นะคะ
อยากฝากถึงพี่มาร์คว่าตำรวจทุกคนทำงาน
บางคนต้องเสียเลือดเสียเนื้อตำรวจดีก็มีเยอะ
ถ้าพูดในภาพรวมว่าตีตำรวจได้

ก็จะทำให้คนไม่เคารพกฎหมายขึ้นมา

ว่าตำรวจทั้งถูกด่าถูกเหยียดหยาม

อยากให้เห็นใจกับตำรวจบ้างนะครับ

ล่าสุดที่ไปเป็นตำรวจ ของหนองวัวซอ
แล้วก็รับคดีสำคัญล่าสุดคุณอ่านข่าวนี้ไปเอง
เดี๋ยวจะบอกแล้วคุณจะรู้ว่าข่าวอะไร
ข่าวการวิสามันฆาตกรรมนายสุริยัน

ผู้ต้องหาที่ยิงตำรวจภาคสี่จนเสียชีวิต
เออล่าสุดนี้เองนะครับ ค่ะ